ท่านผู้ชมครับไปดูคลิปที่มีวัยรุ่นยกพวกตีกัน
คือชาวบ้านบอกว่าโอ้โหหลายครั้งแล้วเนี่ยที่เนี่ย
ไม่รู้เป็นยังไงมาตีกันที่นี่ทุกทีนะฮะ
กว่าคนได้นะครับไม่รู้ใครเป็นใครตะลุมบอลกันในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะฮะ
ในพื้นที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับชุลมุนวุ่นวายเลยฮะ
คือเราลงพื้นที่ไปเนี่ยพนักงานของปั๊มเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เย็นสักห้าโมงครึ่ง
สองกลุ่มนี้ขับรถยนต์กับขี่จักรยานยนต์มากลับมาจากไปล่องแพในลำน้ำแม่วาง
ที่ตะบนแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
จอดรถที่ปั๊มก็มีปากเสียงโต้เถียงกันแล้วชกต่อยกันตะลุมบ่อน
มีคนเจ็บคนหนึ่งนะฮะอาการนี่คือขาหักนะ
เพื่อนเขาก็มาห้ามกันก็แยกย้ายกันพากันหนีกันไปนะครับ
คนเจ็บก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แม่บ้านของปั๊มน้ำมันบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
โอ้โหหลายรอบแล้วจริงจริงครับวัยรุ่นไม่รู้ไปเที่ยวไหนกันมา
จะต้องมาตีกันตรงเนี้ยมาตีกันตรงนี้ตลอดเลยค่ะ
ตำรวจสพแม่วางบอกว่ารับทราบเรื่องแล้วนะคะ ครับ

ไปหาตัวคนที่ร่วมกันทะเลาะวิวาสก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าตามคลิปมันก็เห็นหน้าค่อนข้างชัดนะ
ตำรวจบอกว่าแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยไม่มีใครไปแจ้งความ

ก็ต้องให้ปั๊มแจ้งเนี่ยดีฮะเรียกค่าเสียหายให้หมดนะพวกนี้นะ ครับ นะคะ